ดูขโมยขจนกันหน่อยนะคะคนร้ายค่ะเขาอาศัยช่วงเช้าเช้า
เช้าเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครลุกขึ้นมาที่จะไปซื้อของนะคะ
เขาใช้จังหวะนี้แหละขี่รถจักรยานยนต์บุกเดี่ยว
ใช้มีดไปจี้ชิงทรัพย์ร้านขายของชำที่ปฐุมธานี
ด้วยความกลัวค่ะเจ้าของร้านให้เงินไปห้าร้อยบาท
โจรเขาก็พอใจนะได้แค่นั้นเขาก็ไป
แต่เขาลืมว่าตอนนี้ทุกที่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วเห็นภาพเห็นหน้าเนี่ยชัดเจนแบบนี้

ไม่รอดค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านน้อย
เดี๋ยวนี้ใครเขาก็ติดกล้องวงจรปิดกันทั้งนั้นเนี่ยนะคะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำค่ะ

เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีเขาเจ้าของร้านเขาเอาไปโพสต์
ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว
ระบุว่าถูกคนร้ายใช้ปืนจี้ชิงเงิน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็เอาภาพนี้แหละมาแจ้งความกับตำรวจ
ฉัดชัยละอองอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของร้านที่ปรากฏในคลิป
เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าเกิดขึ้นเช้าเลย
โมงสี่สิบห้าของเมื่อวานนี้เองค่ะ
คนร้ายมาหนึ่งคนเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
สภาพเก่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ทำทีตอนแรกเหมือนลูกค้าเลยมาขอซื้อบุหรี่ซองหนึ่งซองหนึ่งดิ
ก่อนจะอาศัยจังหวะที่ลูกค้าออกไปจากร้านจนหมด
แสดงตัวเลยค่ะเป็นโจรเป็นคนร้าย
ชักอาวุธปืนแบบแมกกาซีนออกมาจากด้านหลังออกมาคู
บอกว่าอย่าตุกติกนะเอาเงินมา
ด้วยความกลัวเจ้าของร้านส่งไปให้ห้าร้อยบาท
เป็นเงินที่ขายได้ช่วงเช้าที่ผ่านมา
คนร้ายได้แค่นั้นก็พอใจค่ะ
วิ่งหนีออกจากร้านไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

เอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานด้วยที่สพลำลูกกา

ก็มาเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

ข่าวนี้ก็ถือว่า เป็นอุทาหรณ์สำหรับร้านเล็กร้านน้อยด้วยนะคะ

ไม่ทราบว่าเหตุนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อไหร่นะคะ